เริ่มต้นจากคดีของอดีตพระพุทธอิสระก่อนเลยก็แล้วกันนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้พนักงานสอบสวนของกองปราบราม ไปควบคุมตัวพระสุวิทย์ธีระธรรมโมหรือว่าพระพุทธอิสระ
ซึ่งเป็นพระลูกวัดอ้อน้อยจังหวัดนครปฐมนะครับ
ก็มาดำเนินคดีในหลายข้อหานะครับ
ควบคุมตัวมาก็มาขออำนาจศาลฝากขังที่สารอาญารัชดาเลยนะครับ
พร้อมกับคัดค้านการประกันตัวด้วย
พนักงานสอบสวนบอกว่าสอบปากคำที่กองปราบรามมานานกว่าห้าชั่วโมงนะครับ

ในความผิดเนี่ยหลายข้อหาด้วยกัน
ถ้าความผิดที่เกี่ยวข้องกับตอนที่เป็นแกนนำกปปสเวทีแจ้งวัฒนะมีหลายเรื่อง

ข้อหาเรื่องเป็นผู้ใช้ยุโยงส่งเสริมให้ผู้อื่นทำร้ายร่างกายตำรวจจนบาดเจ็บสาหัส
ข้อหาใช้ให้คนอื่นนวงเหนียวกากขัง

ใช้ให้ผู้อื่นปล้นทรัพย์ในฐานะเป็นอ้างยี่ซ่องโจร
เหมือนกับว่าตอนนั้นไปเอาปืนของทางเจ้าหน้าที่

อันนี้ตอนที่เขาจับตำรวจที่เวทีแจ้งวัฒนะได้เนี่ย
แล้วก็มีการทำลงทำร้ายข่มขู่อะไรกันก็ว่ากันไปนะครับ
จองโรงแรมบอกว่าจะไปเปิดเวทีเสวนาสัมมนาที่นั่น
แล้วโรงแรมบอกโอ้โหคงให้เข้าพักไม่ได้
เดี๋ยวแขกคนอื่นเขาจะหนีหายกันหมด

แล้วก็คิดค่าเสียหายไปแสนกว่าบาทตอนนั้น

ใช้พระปรมาพิไทยพปรและสก.
กรณีจัดสร้างพระเครื่องนาคปรก

ซึ่งพระพุทธอิสระได้จัดสร้างขึ้น

ของตำรวจกองปราบรามตอนที่ควบคุมตัวมาได้นะ
พระพุทธอิสระให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
พอตำรวจควบคุมตัวนำตัวพระพุทธอิสระ
คือด้านหลังศาลจะเป็นห้องควบคุมตัวผู้ต้องหา
ก็จะเข้าไปสู่ห้องพิจารณาคดี
ก็มีมวลชนนะคะมาให้กำลังใจ
คือมีมวลชนมาให้กำลังใจแกนนำกลุ่มคนอยากเลือกตั้งอยู่แล้ว

เขาก็เลยตะโกนแบบดาทอพระพุทธอิสระด้วยความไม่พอใจ
เหมือนกับว่าเป็นกลุ่มคนที่เห็นต่างทางการเมืองกับเขาอย่างนี้ค่ะ

แต่ตอนนั้นพระพุทธอิสระก็มีสีหน้ายิ้มนะคะยิ้มเล็กน้อย
เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะหยุดการกระทำของคนที่มาตะโกนต่อว่านะ
เพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นเขตพื้นที่ศาล

ก็สุดท้ายเนี่ยพระพุทธอิสระก็เดินเข้าสู่ห้องคุมขังนะคะ
ครับ คือพนักงานสอบสวนกองปราบรามเนี่ย

มาขออำนาจศาลฝากขังเอาไว้ในช่วงระหว่างการดำเนินคดีนะฮะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ติดตามกันมาตลอดทั้งวันนั่นก็คือว่า
ถ้าศาลไม่ให้ประกันตัวเนี่ยนะคุณเขียนมาสอน ศึกเลยนะ

ต้องศึกนะฮะเพราะว่าตามกฎของสงฆ์
พระสงฆ์ที่ต้องเข้าไปอยู่ในห้องคุมขัง
ห้องควบคุมตัวเข้าเรือนจำเนี่ยอันนี้ต้องสึกนะครับ
แล้วทีนี้ ในช่วงเวลาที่รอกันเนี่ยนะครับปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ศาลนะฮะ
นิมนต์พระพิสุชั้นผู้ใหญ่มาสามรูป

ตามรายงานบอกว่ามาจากวัดเสมียนารี

ทีนี้คนก็สงสัยจะไม่ได้ประกันตัวหรือยังไร
และหลังจากนั้นครับเวลาสิบแปดนาฬิกา
หลังศาลได้ใช้เวลาในการพิจารณาคำร้องฝากขัง

สารก็อนุญาตตามคำร้องของพนักงานสอบสวนกองปราบรามนะครับ
ก็คือให้ฝากขังพระพุทธอิสระเอาไว้ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ

และไม่ให้ประกันตัว
นี่ครับพระพุทธอิสระตอนที่เดินออกมา
เนี่ยนี่คือศึกมาแล้ว
ใช่ค่ะก็คือตามรายงานข่าวก็บอกว่าการที่ได้นิมนต์
พระสงฆ์สามรูปเข้าไปเนี่ยค่ะ เขาเข้าไปภายในห้องควบคุมตัวผู้ต้องขังเลยนะคะ ก็เหมือนกับไปทำการลาสิกขา ให้กับพระพุทธอิสระภายในห้องควบคุมตัว ครับอืม ใช่
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพระพุทธศาสนาไปด้วยสามคน
เหมือนกับเป็นห้องที่เขาปิดเอาไว้มิดชิดมีแต่เจ้าหน้าที่
คนข้างนอกก็มองเข้าไปไม่เห็นนะคะแล้วก็ออกมาก็เป็นชุดสีขาวแล้ว

ก็เป็นอดีตพระพุทธอิสระแล้วก็เป็นนายสุวิทย์แล้วนะฮะ
คือถ้าตามนามสกุลเดิมของ บิดามันดาเนี่ย นายสุวิทย์

ปัจจุบันอายุ หกสิบสอง ปีนะครับ เกิดปี สองสี่
เพราะฉะนั้นคนที่เขามารอพอทราบข่าวเนี่ย
ในฝั่งของผู้ที่เขา เคารพนับถือศรัทธาพระพุทธอิสระเนี่ยนะ
ก็ร้องไห้เลยค่ะอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
โอ้โห ไม่มีใครคิดว่า จะได้เห็นภาพนี้ด้วยซ้ำ
คือต้องยอมรับว่าในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยเป็นอดีตพระสงฆ์ที่มีบทบาทสูง
ในการเป็นแกนนำทางการเมือง
เนี่ยค่ะภาพนี้ค่ะทำให้ลูกศิษย์ลูกหาถึงกับปล่อยโฮค่ะ

และอีกอย่างหนึ่งก็คือผู้คนก็อาจจะมองว่าในยุคนี้สมัยนี้
อดีตพระพิสุกรูปนี้ก็มีบุคคลที่เป็นใหญ่เป็นโต

ไม่คิดว่าจะเกิดภาพนี้วันนี้ก็ถูกดำเนินคดีแล้วก็ถูกจับศึกเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ทีนี้ก็คืออดีตพระพุทธอิสระแล้วนะคะนายสุวิทย์ทองประเสริฐ ครับ
แต่ว่าในส่วนของการประกันตัวเนี่ยนะคะจริงแล้วเนี่ยก็ยังสามารถยื่นขอประกันตัวต่อสารได้อีกนะคะ
แล้วก็สามารถยื่นอุทธรณ์เพื่ออุทธรณ์คำขอประกันตัวต่อสารอุทธรณ์ได้ด้วย
ก็ตลอดระยะเวลาการฝากขังสามารถทำได้ต่อเนื่องในเรื่องของการประกันตัว
ทีนี้เนี่ยบรรยากาศล่าสุดเป็นยังไงคุณภูริพัฒน์บุญนินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ตอนนี้อยู่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะคะติดตามจากคุณภูริพัฒน์ได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมครับณขณะนี้ผมยืนอยู่บริเวณด้านหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับ
สถานที่แห่งนี้ถูกใช้เป็นสถานที่ในการควบคุมตัวนายสุวิทย์
หรืออดีตเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาคือพระพุทธอิสระนั่นเองครับ
หลังจากที่ศาลนั้นไม่อนุญาตให้ท่านได้รับการประกันตัว
จึงถูกคุมขังมายังที่แห่งนี้ด้านหลังผมและขณะนี้คือบรรยากาศสดสดเลยนะครับ
คุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าไม่มีแม้แต่บรรดาลูกศิษย์ลูกหา
รวมไปถึงญาติพี่น้องของนายสุวิทย์นั้นเดินทางมาเยี่ยม
หรือให้กำลังใจแต่อย่างใดเดี๋ยวผมจะไปไล่เลียงบรรยากาศที่เกิดขึ้น
ที่สารอาญาเมื่อสักครู่นี้ที่ผ่านมาให้ได้รับฟังกันนะครับ
ภายหลังจากที่สารมีคำสั่งไม่ให้ประกันตัวเมื่อเวลาสิบแปดนาฬิกา
นายสุวิทย์ทองประเสริฐหรืออดีตพระพุทธอิสระพระลูกวัดอ้อน้อยจังหวัดนครปฐม
ถูกเจ้าหน้าที่ราชธรรมคุมตัวลงจากห้องพิจารณาคดีเมื่อเวลาสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ซึ่งสารพิจารณาแล้วเห็นว่าพฤติการของผู้ต้องหาเป็นพฤติการร้ายแรงเห็นควรไม่ให้ประกันตัว
จึงให้เจ้าหน้าที่ราชธรรมนำตัวไปควบคุมตามคำร้องของพนักงานสอบสวน
นายสุวิทย์ไม่ได้มาในรถคุมขังของเรือนจำที่รวมกับผู้ต้องขังอื่นทั่วไปนะครับ
แต่เจ้าหน้าที่ราชธรรมนั้นจัดรถควบคุมพิเศษไว้ให้
โดยสีหน้าของนายสุวิทย์นั้นผมได้เห็นสีหน้าของท่านค่อนข้างมีความกังวลอย่างชัดเจน
โดยขณะนี้ท่านไม่ได้สวมใส่ผ้าเหลืองแล้ว
แต่ถูกสวมใส่ในชุดขาวที่ถูกจับศึกไปก่อนหน้านี้
โดยพระชั้นผู้ใหญ่จำนวนสามรูปจากวัดเสมียนนารี
ซึ่งภายหลังจากนั้นนายสุวิทย์ก็เดินขึ้นรถของราชธรรมในฝั่งด้านซ้าย
โดยมีเจ้าหน้าที่ควบคุมไว้ทั้งสองด้านมุ่งหน้าสู่เรือนจำพิเศษกรุงเทพทันที
โดยมีรถของตำรวจคอมมันโดกองปราบปรามจำนวนสามคัน
รักษาความปลอดภัยตลอดเส้นทางสู่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
โดยระหว่างนั้นบรรดาลูกศิษย์ที่เดินทางมาให้กำลังใจนายสุวิทย์นั้นตะโกนเรียกนะครับว่า
หลวงปู่พร้อมพร้อม เคาะประตูกระจกและเรียกให้นายสุวิทย์อย่างดังนะครับ
บางส่วนก็ร้องไห้ละงมเพราะเสียใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของพระของลูกศิษย์ลูกหาของอดีตพระพุทธอิสระกันครับ
อยากจะเห็นพระแบบนี้เลย

เลยตายไม่รู้เท่าไหร่แต่ถ้าผมนี่

เหรอ อันนี้เหรอ
เราก็มีผิดมีถูกใช่ไหมแต่ต้องขนาดนี้กันเลยเหรอที่เราไม่เข้าใจอะ แล้วก็ดูพวกเราเป็นตายมันตั้งเท่าไหร่อะเพราะอะไรเราชาติเราออกมาเรารักชาติเรารักบ้านเมือง ออก ออกออกแล้วก็ออกข้าวออกมาจากบ้านเนี่ย

ว่าเราจะเป็นจะตายแต่เราก็ทนออกเอาเราก็ออกมาเพราะเรารักบ้านเมืองเรารักประเทศนี้แล้วก็เราก็ทำนี้มาตลอด อยากเรียกร้องอะไร จนถึงมันขนาดนี้แล้วพี่ว่า
โดยภายหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ราชธรรมใช้เวลากว่าสามสิบนาที

ซึ่งขั้นตอนหลังจากนี้นายสุวิทย์จะถูกคุมตัวไปที่แดนแรกรับผู้ต้องขังใหม่
พร้อมนำตัวไปตรวจร่างกายอย่างละเอียดเพื่อดูว่ามีอาการเจ็บป่วยหรือไม่
ก่อนที่จะสอบประวัติพร้อมกับให้เวลาในการปรับตัวระยะหนึ่ง
ก่อนที่จะแยกแดนไปตามโทษที่ถูกคุมขังต่อไปครับ
คุณผู้ชมครับณขณะนี้ได้รับรายงานล่าสุดแล้วนะครับว่า
ดาลูกศิษย์ลูกหาของนายสุวิทย์นั้นนัดหมายกันเดินทางมาให้กำลังใจ
ในวันพรุ่งนี้เวลาเจ็ดนาฬิกานั่นเองครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพครับ

นี่ก็คือในส่วนของคดีพระพุทธอิสระที่ต้องไปขึ้นสารอาญา
ไม่ให้ประกันตัวก็ต้องนำตัวเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ